ช่วงของสงกรานที่ผ่านมานะครับมีประชาชนหลายคนนะครับ
ทำบัตรประชาชนหายช่วงของการเล่นน้ำครับให้วันนี้
หลังจากเปิดทำงานมาก็มีคนไปทำบัตรประชาชนใหม่จำนวนมาก
โดยเฉพาะที่จังหวัดบุรีรำนะครับมีคนไปทำถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนต่อวันครับ
ประชาชนทั้งนอกแล้วก็ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
เข้าคิวทำบัตรประชาชนแทนบัตรเดิมที่ตกหล่นศูนย์หาย
แล้วก็ชำรุดเสียหายไปนะครับจากการเล่นน้ำสงกราน
ตอนนี้ก็ไปจนเต็มสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองครับ
ว่ามีประชาชนไปใช้บริการประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน
จากวันปกติมีเพียง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนเท่านั้นครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องให้บริการไปจนถึงนอกเวลาราชการหรือประมาณสองทุ่ม
ด้านในศักดิ์สิรินสิริพาณิชย์สกุลนะครับซึ่งเป็นเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ
สำนักทะเบียนอำเภอเมืองบุรีรำก็บอกว่า
คนที่ไปใช้บริการส่วนใหญ่เป็นคนที่เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้าน

ขณะที่บางคนก็ลางานต่อในวันนี้และพรุ่งนี้

และทำบัตรใหม่ทดแทนบัตรเดิมที่ศูนย์หายไปหรือว่าชำรุดนะครับ
คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการอย่างหนาแน่นตลอดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ